ต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคำสั่งของกสทชให้ติให้ปิด
หลังจากนี้วัดพระธรรมกายจะดำเนินการอย่างไร
ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย

ค่ะ กราบนมัสการค่ะ นมัสการครับพระคุณเจ้า

หลังจากนี้วัดพระธรรมกายจะดำเนินการอย่างไรคะ
เจริญพรในตอนนี้เนี่ยทางคณะทำงานได้รับหนังสือ
จากคณะอนุกรรมการด้านผังรายการนะครับ
ได้แจ้งมาถึงสถานีแล้ว
โดยในเนื้อหาเนี่ย ได้พูดถึง บางรายการ
ซึ่งเป็นการสัมภาษณ์บุคคลภายนอกนะครับ
ซึ่งตรงนี้เองคิดว่าน่าจะเป็นข้อร้องเรียน
ที่ทางคณะอนุกรรมการของกศธชได้ส่งมา
คณะทำงานก็จะได้ตรวจสอบรายการนี้ต่อไปนะครับ
แล้วก็คิดว่าจะได้อุทธรณ์คำสั่งนะครับ
ซึ่งโดยสิทธิ์แล้วเนี่ย ก็สามารถอุทธรณ์คำสั่งนี้ได้นะครับ
ภายในเก้าสิบวัน ครับ ค่ะ

ทางเหตุผลที่ได้มีการยื่นไปทางกศธช.
คือเขาบอกว่าเหมือนเป็นการยั่วยุเชิญชวน
ให้ศิษยานุสิตไปขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

ขออนุญาตท่านลองชี้แจงดูหน่อยไหมคะ
เจริญพรขอยืนยันว่า
ได้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่ธรรมะ
ส่งเสริมพระพุทธศาสนามาตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปี
ซึ่งเรามีผลงานเป็นที่ประจักษ์และได้รับรางวัล
ทางพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศมากมาย
แต่ว่ารายการที่กสทชแจ้งมาในครั้งนี้เนี่ย
มีเพียงไม่กี่รายการเท่านั้นเอง ค่ะ
มีเพียงสองถึงสามรายการซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์บุคคลภายนอก
ถึงแม้ว่าเราจะมีคำสั่งให้งดการออกอากาศ สามสิบ วัน

แล้วก็จะทำรายการส่งเสริมพระพุทธศาสนาต่อไปให้ดี
นะครับแต่ในระหว่างนี้เนี่ย ก็จะได้ควบคุมแล้วก็ดูแลเนื้อหา

ก่อนจะออกอากาศเผยแพร่เรามีการตรวจสอบ
ข้อมูลเนื้อหารายการเบื้องต้นก่อนไหมครับ

ก็บอกว่าบางทีอาจจะครอบคลุมไปถึงเรื่องวิทยุด้วย

เจริญพรส่วนของรายการเนี่ยเรามีคณะกรรมการของสถานี
ซึ่งกำกับดูแลผังรายการอยู่แล้ว
ซึ่งก็ได้ผ่านการตรวจสอบมาในระดับหนึ่ง
โดยที่เรามีการส่งผังรายการให้กศธชตรวจสอบนะฮะ
ตามคาด เวลาตามที่กสทชกำหนดทุกอย่าง ค่ะ
ว่าด้วยการออกอากาศทุกประการเจริญพร
พระคุณเจ้าค่ะย้อนกลับไปในเอกสารคำสั่ง

มีบางรายการที่กศธชบอกว่า

หรือว่าเชิญชวนให้ลูกศิษย์ลูกหา
ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ตรงนี้เป็นรายการอะไรยังไงคะ

ของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาแล้วก็วันที่ยี่สิบสองพฤษภา
ซึ่งก็นานมาแล้วหลายเดือนมาแล้วนะฮะเป็นการสัมภาษณ์บุคคลภายนอก แล้ว
ก็ มี ข้อความระบุว่ามีลักษณะทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน อืม
ซึ่งตรงนี้เองนี่มันเป็นข้อความที่มี กินความค่อนข้างกว้าง
ซึ่งเราเองก็จะไปตรวจสอบเนื้อหาในวันที่ระบุมา
ค่ะ และที่จะเตรียมเรียกร้องขอความเป็นธรรม
จะมีลำดับขั้นตอนในการเรียกร้องขอความเป็นธรรม

คือเบื้องต้นเลยเนี่ยทางคณะกรรมการสถานี
ก็คงจะต้องไปหารือร่วมกันก่อนนะครับ
ว่าเราจะยื่นขอความเป็นธรรมในแง่มุมไหนบ้างนะครับ
แล้วก็ในส่วนของผังรายการเอง

แล้วก็ยื่นให้กศธชรับทราบ
รวมถึงว่าเทปบันทึกรายการต่าง
ตามที่ทั้งกศธชหรือว่าอาจจะเป็นหลักฐานการ
ที่จะยื่นขอความเป็นธรรมต่อไป
ตรงนี้ก็คงต้องใช้เวลารวบรวมกันคิดว่าไม่ช้าหรอกครับ

มีรายได้หลักๆมาจากช่องทางไหนบ้าง
เพราะว่าเป็นช่องที่เผยแพร่เรื่องของธรรมะถูกไหมครับ
ปีที่ก่อตั้งมาดำเนินธุรกิจดำเนินกิจการมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับ รายได้ช่องทางต่างๆเนี่ยมายังไงบ้างครับ พระคุณเจ้า
และมูลนิธิเนี่ยเป็นมูลนิธิที่ไม่แสวงหาผลกำไร

การออกอากาศการจัดรายการ
หรือว่าใดก็ตามเนี่ยก็ได้มาจากการบริจาคทั้งนั้น
ไม่มีโฆษณา ครับ ครับ

ด้วยความเคารพครับพระคุณเจ้าตอนนี้ถามแทนหลายๆคนเลยนะครับ
พระคุณเจ้า เมื่อวัดพระธรรมกายเป็นที่จับตามองณขณะนี้
มีโอกาสไหมครับที่เราจะลุกขึ้นมาพิทักษ์รักษาสิทธิ์ของตัวเอง
มีโอกาสจะได้พบพระเทพยานมหามุนีปรากฏตัวอีกไหมครับพระคุณเจ้าครับ
เจริญพรก็ต้องขอขอบคุณไทยรัฐทีวีแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะ
ที่ว่าเป็นห่วงแล้วก็ถามถึงวัดพระธรรมกาย
ก็ยืนยันว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยก็ยังจะสอนสมาธิ
แล้วก็ฝึกอบรมทั้งทานศีลภาวนาให้กับประชาชนต่อไป
ส่วนในเรื่องของคดีความนะหรือว่าข้อสงสัยต่าง
เราก็จะพยายามทำให้กระจ่างให้เป็นข้อเท็จจริง
ปรากฏแก่สังคมต่อไปเจริญพร
ค่ะ ขอบคุณพระคุณเจ้ามากนะคะ
ขอบคุณพระมหานพรปุญญชโยนะคะผู้ช่วย
อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ก็เป็นแนวทางหลังจากนี้ที่ทางวัดพระธรรมกาย
นั่นก็คือจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบผังรายการ
ที่กศธชบอกว่าเข้าข่ายอาจจะผิดพระราชบัญญัติ
ประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์
หลังจากนี้ก็คงไม่นาน น่าจะมีบทสรุปออกมาค่ะ ครับ